ส่วนความคืบหน้าคดีผู้กองบอยที่ยิงภรรยาเสียชีวิตในบ้านพัก
วันนี้ตำรวจก็นำไปฝากขังผลัดแรกนะคะศาลนั้นให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ ห้าแสน บาท
แต่เจ้าตัวก็ยังคงให้การภาคเศษค่ะว่าอ้างว่าทำปืนลั่น
ติดตามรายละเอียดของเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณสุชาดาสิริคงค่ะ จากเหตุพบศพภรรยาของรองสารวัตรสืบสวนสน.วังทองหลาง
เสียชีวิตถูกยิงที่ศีรษะอยู่ภายในบ้านพักย่านลาดพร้าวโดยผู้เป็นสามี
ร้อยตำรวจเอกทรงกฎบุญส่งหรือผู้กองบอย
อ้างว่าภรรยาใช้อาวุธของตนฆ่าตัวตายแต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตกลับไม่เชื่อ
เพราะฝ่ายหญิงเป็นคนถนัดขวาแต่กลับมีบาดแผลกระสุนอยู่ที่ศีรษะฝั่งซ้าย
และที่ผ่านมามักทะเลาะกับสามีอยู่เป็นประจำถูกทำร้ายและเคยถูกเอาปืนจ่อหัวมาแล้ว
ที่ผ่านมาไม่เคยคิดจะฆ่าตัวตาย ไม่เพียงเท่านั้นยังพบพิรุธในที่เกิดเหตุอีกหลายจุด
ทั้งทิศทางและการกระเซ็นของเลือดที่เปื้อนเปิดเสื้อผ้าของผู้เสียชีวิตและบนโซฟา
แต่ความสงสัยของครอบครัวก็จบลงเมื่อพบร่องรอยเขม่าวดินปืนที่มือของผู้เสียชีวิตและมือของสามี
ตำรวจจึงควบคุมตัวผู้กองบอยมาสอบเครียดจนยอมสารภาพภาคเศษอ้างว่าทำปืนลั่นใส่ภรรยาเสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุผู้กองบอยนั่งดื่มเบียร์อยู่ที่บ้านจนมีอาการมึนเมาก่อนเข้าไปพูดคุยและขอหลับนอนกับภรรยา
แต่ด้วยมีเรื่องทะเลาะกับภรรยาอยู่แล้ว เรื่องภรรยาเก่าของผู้กองบอย ภรรยาจึงไม่ยินยอม
และเดินออกจากห้องนอนลงไปที่โซฟาชั้นล่าง ผู้กองบอยเดินตามลงไปด้วยความโมโห
และหยิบปืนขึ้นมาข่มขู่ก่อนที่จะเกิดการยื้อแย่งปืนกันจนปืนลั่นใส่ภรรยาจนเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจนำตัวผู้กองบอยไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาเป็นผลัดแรก
และศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวผู้กองบอยตีหลักทรัพย์ ห้าแสน บาทโดยไม่กำหนดเงื่อนไข
เนื่องจากผู้กองบอยไม่มีพฤติการหลบหนีไม่ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานและให้ความร่วมมือตั้งแต่วันแรก เหตุผลที่ศาลให้นี่เนื่องจาก
หลังสารปล่อยตัวผู้กองบอยยังอยู่ในอาการเครียดเดินก้มหน้า
พูดสั้นๆว่ารู้สึกเสียใจและไม่ได้ตั้งใจแต่ไม่ได้ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวว่าจะไปขอขมาศพภรรยาหรือไม่
ส่วนครอบครัวของผู้เสียชีวิตยอมอโหสิกรรมให้เพราะไม่อยากให้วิญญาณของนุ่มนิ่มมีห่วง
ส่วนผู้กองบอยจะมาขอขมาศพนั้นครอบครัวก็ยินดีแต่ยังยืนยันว่าไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุปืนลั่น
สุชาดาสิริคงทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน